เด็กผู้ชายอายุแค่ขวบเดียวเองค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพคลองหลวงได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเด็กเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
น้องนี่เสียชีวิตอยู่ในอ้อมอกของแม่นะแม่อายุสิบเก้า
แม่ร้องไห้ใหญ่เลยเหมือนกับแม่ก็รู้สึกผิดอะ
แม่บอกว่าเป็นแม่มือใหม่แล้วก็อาจจะดูแลลูกไม่ดีพอ
สังเกตอาการไม่ดีคือไม่รู้ว่าอาการของลูกคืออะไรกันแน่
แล้วก็ไม่ได้ไปส่งโรงพยาบาลจนลูกเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเด็กเสียชีวิตอยู่ในห้องพักในซอยเทพประธาน
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีก็เลยไปตรวจสอบ
ไปพร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
นี่เป็นหอพักนะคะที่ชั้นสองห้อง๒๓
พบศพเด็กผู้ชายอายุแค่ขวบเดียวค่ะนอนเสียชีวิตอยู่นะคะ
บนที่นอนก็น้องก็ใส่แค่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปตัวเดียว
ก็เจ้าหน้าที่บันทึกภาพเก็บหลักฐานแวดล้อมเอาไว้
นำร่างของน้องผู้เสียชีวิตให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
วันนี้ครอบครัวก็ไปรอรับศพของเด็กชายวัยหนึ่งขวบที่เสียชีวิตนะคะ
ก็นำมาบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนา
คุณแม่ของน้องอายุแค่สิบเก้านะคะ
คุณแม่ก็เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

เพราะเมื่อวานนี้ตอนเย็นยังป้อนข้าวให้ลูกอยู่เลย
ลูกก็กินข้าวตามปกตินะคะ
แต่พอตกดึกลูกเริ่มมีอาการอึดอัดร้องไห้งอแง
แม่ก็บอกว่าก็คิดว่าลูกร้องไห้งอแงตามภาษาเด็ก
คงแบบท้องอืดถ่ายไม่ออกอะไรแบบนี้ค่ะ
แม่ก็เลยไปซื้อที่สวนก้นมาสวนก้นให้ลูกแต่ก็ไม่เป็นผล
แม่ก็ให้ลูกกินยาแก้แพ้เพราะว่าลูกมีอาการคันที่คอ
ก็ให้กินยาตามที่เคยพาลูกไปหาหมอก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วหมอให้ยามาก็เลยเอายาตัวเดิมนี่แหละให้ลูกกิน
แต่ว่าต่อมาลูกก็ยังมีอาการเหมือนกับท้องอืดอีก อืม
แม่ก็ผสมยาเหมือนกับยามหาหินกับน้ำอะค่ะให้เด็กกินเหมือนแก้ท้องอืดอะนะ
ก็ให้ลูกกินแล้วก็กล่อมนอนก็หวังว่าลูกน่าจะสบายท้องมากขึ้น
แล้วลูกก็น่าจะดีขึ้นเผลอหลับไปค่ะทีนี้
พอกลางดึกสามีตื่นขึ้นมามาเข้าห้องน้ำ ครับ
แล้วสังเกตดูลูกนอนแปลกคือนอนตัวงอเลยนะ
จับตัวลูกดูอ้าวลูกไม่หายใจแล้ว ก็พยายามปั๊มหัวใจนะคะ
แต่ไม่ทันลูกเสียชีวิตนะคะ
คือแม่ยืนยันว่าไม่ได้ให้ลูกกินอะไรผิดสำแดง
หรือว่าของที่ไม่สะอาดอะไรเลยนะ
แต่แม่บอกว่าก็ยอมรับว่าเป็นคุณแม่มือใหม่
อาจจะประมาทที่ไม่ทันสังเกตอาการของลูกให้ดี
คือก่อนหน้านี้ฝากลูกให้กับคุณยายคือยายเลี้ยง
จะกลับมาเลี้ยงเองเมื่อสิบหกเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ลูกเองแค่ไม่กี่วันแล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน
ไม่รู้ว่ามีโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็เลยไม่ได้พาลูกไปโรงพยาบาลไม่ได้พาลูกไปหาหมอ
ตัวแม่บอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะให้ลูกฟื้นขึ้นมา
จะดูแลอย่างดีจะเอาลูกมาเลี้ยงเอง
ได้เข้าใจลูกมากกว่าคนอื่น
หิงนี่แหละที่เขากินเพราะว่าเขากินแล้วเขาจะโล่งเขาจะตดเด็ก
มันเหมือนมันสบายแล้วเราก็เลยหยอดน้ำนิดหนึ่งให้เขากินไป

เราก็พยายามทำให้เขาหายปวดท้อง
แต่เราไม่รู้สาเหตุว่าเขาเป็นอะไรอื่น
แต่ถามว่าคุณแม่อยากพาไปหาหมอไหมอยากพา

คือแบบสัญญากับลูกว่าสิ้นเดือนจะพาลูกไปกินนู่นกินนี่นะเงินออก
สัญญากับลูกก็ซื้อนมมาให้ซื้อแพมเพิร์ตมาให้
คือแบบสัญญาไว้อะแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ
คือแบบลูกมันไปแล้วอะแต่ถามว่าคิดถึงไหม

ถ้าเขาอยู่กับเราเราค่อยเขามาเบี่ยงเขาออกมาค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเราได้ตั้งใจทำลูกให้เป็นแบบนี้ไหม
ไม่ได้ตั้งใจเราเราประมาทด้วยส่วนเราผิด

ถ้าปฏิหารมีจริงอยากให้เขาฟื้นขึ้นมาหา

แต่มันไม่มีโอกาสแล้ว

กเพราะหัวอกคนเป็นแม่มันรู้สึกมัน
ใช่ไหมล่ะคะแต่เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
คือแม่เนี่ยอายุสิบเก้านะฮะ

แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่า
มหาหิงนี่ผสมน้ำดื่มได้ด้วยเหรอ คือมหาหิงเนี่ยอืม
เด็กท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเอาไปทาพุง ทาพุงทาท้องอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เด็กก็จะมีอาการดีขึ้น แต่ มหาหิงเอาไปไปผสมน้ำให้เด็กดื่มใช่ แล้ว
หรือเอาให้เด็กกินเนี่ยผมไม่เคยได้ยินนะ
ผมเลี้ยงลูกผมผมก็ไม่ให้ลูกผมกินนะ คือตัวแม่เด็กก็บอกว่า
ก็สังเกตว่าลูกอ้วกด้วยนะคะ ลูกอ้วกไม่หยุดแล้วนอนดิ้นไปดิ้นมา อืม
แล้วก็ตัวเย็นด้วยนะคะ มาอีกเนี่ยใช้ทานะ ผมใช้ทาอย่างเดียวนะ ค่ะ
ทีนี้ยายของเด็กนะบอกว่าปกติหลานเนี่ยร่าเริงนะ
เป็นเด็กดีก็มีดื้อบ้างตามภาษาเด็กแค่ขวบเศษนะฮะ
กำลังพูดจาอ้อแอน่ารักน่าชังก่อนหน้านี้หลานอยู่กับยายมาตลอด
ตั้งแต่เกิดเลย ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ
ก็มีอย่างบ้างก็คันเวลาอากาศร้อนก็พาไปหาหมอรักษาตามปกติ
เวลาเกิดอาการผื่นคัน พอลูกสาวเอาลูกมาเลี้ยงเองเนี่ย
ยายบอกว่าโทรหาตลอด ว่าคืออยากจะถามว่าหลานเป็นยังไงบ้าง
อืมแต่แม่ของเด็กก็คือลูกสาวตัวเองเนี่ย
ไม่ยอมให้คุยเลยไม่ยอมให้ได้ยินเสียงหลานเลย
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวหลานจะตามยายกลับมาอยู่กับยาย
อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก ตอนเกิดเหตุยังดุลูกสาวไปว่า
ทำไมไม่โทรมาถามเวลาลูกมีอาการแบบนี้แบบนี้
โทรมาหาแม่ก็ได้ยายนี่เลี้ยงลูกมาแล้วนะ
หลานก็เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดยายบอกว่าโทรมาถามก็ได้ว่า
เออแม่ลูกเป็นแบบนี้ทำยังไงดีให้อะไรดีอะไรแบบไหนดี
โทรมาเลย พอรู้ข่าวอีกทีนึงก็คือหลานตายแล้วเสียใจมาก
เพราะว่าวันเกิดหลานคือสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานี่เองยังอวยพรให้หลานอยู่เลย
อ่าคืออยากจะกอดอยากจะดูแลหลาน ไม่คิดว่าหลานจะไปเร็วขนาดนี้
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะยายบอกว่าจะไม่ให้หลาน
ไม่ให้ใครเลี้ยงอย่างแน่นอนจะไม่ให้ไปอยู่กับใครเลย
เสียใจ ถ้า เมื่อเช้าอะค่ะมีคนโทรมาบอกแต่แม่เขาโทรมาบอกยายแล้ว
ว่าแม่ลูกหายใจไม่ออกนะอะไรแต่เราบอกว่าทำไมไม่ให้แม่คุยคอกันล่ะ
ลูกมันคือหลานเราจะดูว่าอาการหลานเราเป็นยังไงเราจะได้บอกถูก
เพราะเราเป็นคนเลี้ยงใช่ไหมเราต้องรู้เดี๋ยวแม่เขายังเด็กอยู่อายุแค่สิบเก้าเอง
เขาคงไม่รู้เรื่องอะไรไม่เหมือนคนเลี้ยงเขาก็บอกว่าถ้าหนูเปิดกล้องให้แม่คุยกับลูกหนู
ลูกหนูก็ต้องร้องทำแม่อีกมันเหมือนมันไม่ใช่ตายอะ
คือเขานอนเฉยเขาไม่เจ็บไม่ป่วยอะ แต่ปากเขาก็ดำ มีน้ำลายไหล
นี่ก็ไปกอดศพเขาไปอะไรเขาอย่างเงี้ย ทำใจไม่ได้อะ มันเร็วเกินไป
ส่วนบรรยากาศงานศพของเด็กชายวัยหนึ่งขวบที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทวีกาลอนันต์จังหวัดปฐุมธานี
ครับก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมสามวันนะคะส่วนเรื่องของคดีเนี่ยค่ะ
ทางพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงบอกว่าก็ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานนำตัวพ่อกับแม่ของเด็กไปสอบสวนที่สภ.คลองหลวงด้วยนะคะ
ก็ส่วนเรื่องของเด็กเนี่ยก็ต้องรอการชนะสูตรจากโรงพยาบาลรอผลก่อนว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
ในเบื้องต้นเนี่ยค่ะ ทางคุณหมอบอกว่าเสียชีวิตเพราะว่าติดเชื้อในช่องท้อง อืม อืม อืม
มันเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับผู้ที่ดูแลเด็กเล็กนะ
วินิจฉัยเองเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด จริงๆต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลน่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าเด็กเป็นอะไรแล้วเด็กเขาก็บอกไม่ได้ด้วยใช่ใช่ไหมอืม
อันนี้เริ่มต้นจากอะไรสวนก้นเด็กก่อน เสร็จแล้วให้กินยาแก้คัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเอามาหาหิงผสมน้ำให้ดื่มอีก คือมันแล้วเด็กแค่ขวบเดียวอะค่ะ
ทีนี้นอนงอเป็นกุ้งแล้วก็ตัวแข็งเสียชีวิตเลย